คุณยายท่านหนึ่งค่ะท่านไปซื้อของมาแล้วกลับมาที่บ้าน

และปรากฏว่าวางของไว้เอาของเนี่ยไปทำกับข้าว
ไม่ถึงห้านาทีกระเป๋าตังค์วางอยู่หน้าบ้าน
โจรมันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตาไวมาก
วางอะไรไม่ได้เลยนะ ใช่ไงพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะเห็นไหมมันเลี้ยวรถกลับมาแบบนี้กล้อง
วงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ คือเห็นตอนแรกก็เลยวกรถ
กลับมามาจอดที่ข้างถังขยะแบบนี้ หลังจากนั้นก็เปิดปฏิ
บัติการเปิดภารกิจค่ะเดินไปนั่นแหละค่ะค่อยๆไปนะคะจุด
เกิดเหตุเนี่ยก็คือภายในซอยวัดด่านสำโรง สามสิบแปดทับหนึ่ง ตำบล
สำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะแล้วไปที่บ้าน
หลังนั้นน่ะไปฉกกระเป๋ามาค่ะที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้าน
ของคุณยายเฉลาจำภูเอกอายุหกสิบหกปีแล้วนะคะท่านเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงประมาณเก้าโมงนี่ เสร็จภารกิจแล้วนะคะช่วงประมาณเก้าโมง
วันที่หกกุมภาพันธ์หลังจากที่กลับมาจากตลาดได้นำกับข้าว
กระเป๋าเงินมาวางไว้หน้าบ้านจากนั้นก็หยิบเนื้อไก่สดแล้ว
ก็ของที่ซื้อมาเนี่ยไปวางไว้ในบ้านคือไปล้างอะค่ะไม่ถึง
ห้านาทีพอเดินออกมากระเป๋าเงินที่วางไว้หน้าบ้านหายไปแล้ว
ซึ่งเงินที่หายไปเป็นเงินที่หลานโอนมาฝากไว้ให้ตน
เนี่ยนำไปรักษาพ่อของหลานที่ป่วยอยู่ที่จังหวัดสะแก้วแต่
เนื่องจากว่าตอนนี้โรคโควิดสิบเก้ามันระบาดก็เลยยังไม่ได้
เดินทางไปกลับมาถูกคนร้ายขโมยไปแบบนี้ค่ะ แล้วคุณยายทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น ตอนนั้นเข้าไป
ล้างไก่ค่ะไปล้างไก่เอาของวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยกระเป๋า
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ของอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลย
เอากระเป๋าวางไว้หน้าบ้านแล้วเราเข้าไปล้างไก่ถูกไหม ค่ะ
ตรงนี้ปิดหมดนะเห็นแต่ช่องนี้เอง ค่ะ
ยายมารู้ตัวหายตอนไหนครับ รู้ตัวตอนที่จะเอาเอา ไฟ
แช็คจ้ะ จะหาไฟแช็คให้ลูกลูกก็ยืมไฟแช็คทีแรก
เขาขับรถไปนู่นแล้ว แล้วเขาก็ย้อนกลับมาอีก แล้ว
เขามาเฉง้อไม่เจอคนเขาก็จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงถังขยะเนี่ย ครับ
แล้วเขาก็ถอดหมวก ถอดหมวกแล้วเขาก็เดินเข้ามาแบบใจเย็น
แล้วพอเขาสักสามนาทีเขาเข้ามาในในกล้องก่อนอะสักสามนาที
แล้วเขาก็ขึ้นรถใส่หมวกเอากระเป๋าวางหว่างขา

ยุคโกยุคก่อนก่อนเราเรียกว่าโจรห้าร้อย
ยุคนี้ต้องโจรสามโจรสามนาทีใช้เวลาก่อเหตุสามนาทีเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดคุณยายไปแจ้งความไปแล้วนะคะที่สพสำรงเหนือ
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เนื่องจากว่า เงินที่ขโมยไปเป็นเงินที่หลานสาว